แต่ห้องพักเนี่ยมันรู้สึกแปลกคุณพ่อหนูก็มองไปรอบห้อง
ด้วยความรู้สึกแบบเอ้ยทำไมแบบ
ใจมันวิวแปลกแล้วคุณพ่อก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำมันมีสวิตช์ไฟค่ะ
คุณพ่อก็มองไปที่สวิตช์ไฟ
เห็นรอยคราบสีแดงที่มันเหมือนคราบเลือดค่ะพี่แจ๊ค

จนมันมีอยู่ซีนนึงอะค่ะพี่แจ๊ค
เขาเห็นคนคนหนึ่งอยู่ในอยู่ใน อยู่ในเฟรม
แล้วคนนั้นไม่ใช่ทีมงานของเรา
แล้วก็ไม่ใช่เอาซอสที่จ้างมา

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับ
ยังมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอด

แล้วก็สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้
ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้จะเป็นใคร
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ

ละครผีกระแสแรงที่กำลังจะออนแอร์

มิถุนายนนี้นั่นก็คือละครเรื่องผีกะนั่นเองครับ
ยินดีต้อนรับน้องมิ้วสุริมาตรหทัยบริรักษ์ครับ

สวัสดีค่ะพี่แจ๊คแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ

จะมีการไปทำบุญอะนะคะพี่แจ๊คที่ต่างจังหวัดซึ่งครอบครัวหนูเนี่ยก็จะเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดตรัง คือมีมีญาติอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วทีเนี้ยก่อนวันสงกรานต์นะคะคุณพ่อก็ได้บอกคุณแม่ว่าเออ ให้โทรไปบอกทางญาติที่ตรังหน่อยว่าให้จองห้องพักไว้นะเดี๋ยวครอบครัวเราเนี่ยจะเดินทางไป ค่ะ ครับ
คุณพ่อหนูนี่ก็แบบอ้าวก็เราบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเอาให้จองโรงแรมใช่ไหมคะ
คุณแม่หนูเนี่ยเขาก็เลยถามคุณป้าไปว่าอ้าวก็บอกไปแล้วนี่ว่าให้จองโรงแรม
แล้วบังเอิญว่าคุณป้าเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่า
คือตัวเขาที่ยังไม่ได้จองให้เพราะว่าหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเราจะมากันทั้งหมดกี่คน
แล้วก็สองคือเขาคิดว่าโอ๊ยโรงแรมที่ตรังอะเยอะแยะยังไงก็คงไม่เต็มหรอก ครับ
แล้วบังเอิญว่ามันดันเต็มแล้วมันก็เหลือแค่

ใช่ค่ะเป็นช่วงเทศกาลสงการด้วย
แล้วทีนี้มันเหลือแค่ที่นี่ที่เดียวแล้วเหลือแค่สองห้อง
ก็เท่ากับว่าหนูมีห้าคนใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
แล้วก็ทางญาติที่กรุงเทพอีกสี่รวมเป็นเก้า
ต้องอัดนอนกันสองห้องอะค่ะไปก่อน
เราก็เลยตกลงกันว่าโอเคงั้นห้องแรกเนี่ยก็เป็นคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็น้องสาวของหนูอีกสองคน
ส่วนตัวตัวหนูอะค่ะก็นอนอีกห้องนึง
รวมกับที่ญาติญาติที่กรุงเทพ
มีสี่คนก็รวมหนูเป็นห้าคน
ก็โอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็นอนกันไปก่อนละกันคืนนี้
คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยเก็บกระเป๋าเอาขึ้นไปเก็บที่ห้องพัก
พอเราลิฟต์มันจอดที่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ
ก็ถึงคุณพ่อก็เดินไปถึงที่หน้าห้องพักปุ๊บคุณพ่อเปิดประตูเข้าไป
จังหวะที่คุณพ่อเปิดประตูเข้าไปค่ะพี่แจ๊ค
อยู่ขนลุกขนลุกเลยค่ะ
คุณแม่หนูก็ขนลุกแล้วใจคุณพ่อหนูก็รู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยมันวิวมันรู้สึกแบบวางเวงแปลกค่ะรู้สึกแปลก
เหมือนแบบไอ้ห้องห้องเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่อะไรอย่างเงี้ย
คือปกติเวลาเราไปพักที่โรงแรมอื่นอย่างเงี้ยเราก็ธรรมดานะคะ
ก็เออเข้าไปโรงแรมอย่างเงี้ยปกติคือแต่ห้องพักเนี้ยมันรู้สึกแปลก
พี่แจ๊คลองนึกภาพดูนะคะคือในห้องนั้นเป็นห้องแบบสี่เหลี่ยมเล็ก
แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเก่าหนึ่งตัว
คุณพ่อหนูก็ก็มองไปรอบรอบห้องด้วยความรู้สึกแบบเอ้ยทำไมแบบ
ใจมันวิววิวแปลกแปลกแล้วคุณพ่อก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำ อ่า อืม
คุณพ่อก็ไปอยู่อยู่ที่หน้าห้องน้ำทีนี้หน้าห้องน้ำมันมีสวิตช์ไฟค่ะสวิตช์ไฟมัน
คุณพ่อก็มองไปที่สวิตช์ไฟเห็นรอยคราบสีแดงที่มันเหมือนคราบเลือดค่ะพี่แจ๊ค

อยู่ตรงป้ายตรงข้างบนสวิตช์ไฟค่ะ
ใช่แต่มันโดนทาสีทับอยู่ฝาผนังเนี้ยมันมันทาสีทับรอยนั้นเป็นรอยแบบบางบาง ครับ
คุณพ่อหนูก็แบบเอาเอาแล้ว ก็เลยลองเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ
ทีนี้ในห้องน้ำอะค่ะสุขภัณฑ์ทั้งหมดโดนเปลี่ยนใหม่หมดเลย
คือมันเป็นห้องน้ำเล็กมีแค่ฝักบัวโถส้วมแล้วก็อ่างล้างหน้า
แต่สุขภัณฑ์ทั้งหมดเนี้ยเหมือนเพิ่งโดนเปลี่ยนใหม่ แล้วก็โดนทาสีทับ
แต่ที่ทาสีทับที่ฝาผนังค่ะมันดันมีรอยคราบเลือดที่เหมือนกับที่เราเห็นที่หน้าห้องน้ำอะพี่แจ๊ค
เหมือนเขาทาแล้วมันมันกลบไม่มิดอย่างนี้เหรอ?
ใช่มันเป็นรอยบางบางอะค่ะทีเนี้ยคุณพ่อหนูอะเขาก็ตกใจแล้วแต่เขา
แต่เขายังไม่พูดอะไรออกมานะคะเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเขาพูดไปเนี่ย
น้องสาวหนูอีกสองคนนี้เขาจะนอนไม่ได้เอา
เขาก็เงียบเขาก็ไม่พูดอะไรทีเนี้ยเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อน
แล้วเดี๋ยวกลางคืนเราค่อยกลับมานอนแล้วกันอืมทีนี้เราก็ออกไปที่ตรัง
ก็ออกไปเที่ยวทานข้าวกันปกตินะคะพอถึงสามทุ่มปุ๊บเราก็กลับมาที่โรงแรม
ทีนี้ค่ะพอเรากลับถึงที่โรงแรมใช่ไหมคะคุณพ่อหนูก็อาบน้ำก่อน
พอคุณพ่อหนูอาบน้ำเสร็จคุณพ่อก็มานอนรอที่เตียง
น้องสาวหนูอีกสองคนก็อาบคนต่อไป แล้วคุณแม่หนูอะอาบน้ำเป็นคนสุดท้าย
พอระหว่างที่คุณแม่หนูอาบน้ำคุณพ่อหนูเขาก็นอนมองไปรอบห้องอะค่ะ
คือภาพตอนกลางวันมันยังอยู่ในหัวไงว่าแบบเฮ้ยห้องนี้นั่นไหนจะห้องน้ำอีก
สายตาคุณพ่อหนูเขาก็ไปหยุดอยู่ที่สวิตช์ไฟ
ใจแรกใจหนึ่งมันก็คิดว่าหรือว่ามันไม่ใช่คราบเลือด
อีกใจหนึ่งก็แบบเอ้ยแต่มันก็ในห้องน้ำมันก็มีไง
แล้วอยู่นะพี่คุณพ่อก็เพ่งไปที่สวิตช์ไฟ
แล้วสวิตช์ไฟอะมันก็แป๊ก มันแบบมันสับ ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
แล้วไฟมันก็ดับผึบ ทีเนี้ย แต่ไฟในห้องยังติดอยู่นะคะ
มีแค่ไฟห้องน้ำอะที่มันดับผึบแล้วคุณแม่หนูอะเขาก็ตะโกนออกมาเลยว่าแบบ
ปิดไฟปิดไฟทำไมเนี่ยคนมันอาบน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อหนูเขาก็แบบลุกขึ้นแล้วเขาก็เดินไปกดสวิตช์ไฟเปิด
แล้วเขาก็กลับมานั่งอืมคุณแม่ก็รีบเลยรีบอาบน้ำเสร็จปุ๊บ
เปิดประตูออกมาก็ถามซ้ำอีกเมื่อกี้จะปิดไฟทำไม
คุณพ่อก็เลยสวนกลับไปเลยว่าไม่ได้ปิด
ไอ้สวิตช์อะมันดับลงมาเองอืมมันสับลงมาเองอืม
ทีนี้คุณแม่เขาก็เลยแบบลองกดแบบเปิดปิดเปิดปิดอะค่ะ
ว่าแบบไฟมันดีดหรือเปล่าปรากฏว่าก็ปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้คุณแม่ก็เลยพูดว่าเอาพระมาหรือเปล่า
คุณพ่อก็เลยถอดถอดพระออกระหว่างที่คุณพ่อหนูอะถอดพระออกอะ
คุณพ่อเขาก็พูดในใจนะคะว่าถ้าห้องนี้มีผีจริงอะ
ก็อย่ามาหลอกน้องสาวหนูกับคุณแม่หนูก็ให้มาหลอกที่คุณพ่อคนเดียว
ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้มาหาที่คุณพ่อ
ทีนี้คุณแม่ก็เอาพระคุณพ่อไว้ใต้หมอนของคุณแม่
แล้วก็ปิดไฟตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าก็ปิดไฟนอน
พอปิดไฟปุ๊บสักพักค่ะพี่แจ๊คคุณพ่อก็เริ่มได้ยินเสียงต๊อก
เสียงเหมือนแบบคนเดินผ่านที่หน้าห้องค่ะเดินเดินเดินอย่างเงี้ยไม่หยุด
แล้วคุณพ่อก็เลยค่อยค่อยลืมตาครับพี่แจ๊คเชื่อป่ะพอคุณพ่อลืมตา
มีผู้หญิงอะนอน แบบ นอนอยู่เขาเรียกว่านั่งอยู่บนตัวพ่อหนูอะ
แบบนั่งคล่อมอยู่บนตัวคุณพ่อครับที่คุณพ่อกำลังนอนอยู่
คุณพ่อเขาก็แบบเขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้เป็นผู้หญิงผมยาว
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เอามือค่ะมาบีบคอคุณพ่อหนู
คุณพ่อก็แบบก็สู้ก็แบบสู้กันอยู่พักนึงอะค่ะก็เหงื่อแตกก็สู้กันจนแบบ
คุณพ่อเริ่มแบบไม่ไหวแล้วมันแบบหายใจไม่ออกมันไม่ไหวแล้ว
คุณพ่อก็เริ่มเริ่มสวดมนต์เริ่มสวดแผ่เมตตาสวดกรวดน้ำ
แล้วอยู่ภาพผู้หญิงคนนั้นค่ะเขาก็แบบเขาก็หายไป
ทีนี้คุณพ่อเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์เปิดไฟหัวเตียงหยิบโทรศัพท์แบบไม่ไหว
เหงื่อแตกดูดูเวลาตอนนั้นตีสี่ครับคือตั้งแต่สี่ทุ่มกว่ากว่า
จนถึงตีสี่อะค่ะคุณพ่อแบบโอ้โหตายแล้วเนี่ยมันแบบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
คือมันนานมากเลยระยะเวลาค่ะที่เขาอยู่บนตัวคุณพ่อ
จนแบบถึงคุณพ่อก็นอนเล่นโทรศัพท์จนถึงตีห้าก็ทนไม่ไหว
ก็ปลุกคุณแม่ก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วก็มาเคาะประตูห้องหนู
ปรากฏว่าห้องหนูเนี่ยเขาก็เปิดไฟทิ้งไว้เหมือนกันตอนนั้นห้องหนูก็เปิดไฟ
แล้วก็บังเอิญว่าตัวหนูอะค่ะตัวหนูคือไม่ได้เจอแบบคุณพ่อ
แต่ก็คือรู้สึกว่าคืนนั้นอะร้อนมากนอนไม่หลับคือพลิกตัวทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บังเอิญว่าพี่พี่หนูแล้วก็ลุงหนูที่นอนห้องเดียวกันนะคะเขาก็ บอกคุณพ่อว่าเนี่ยห้องเราอะนอนไม่หลับกันทั้ง ครับ
คืนเลยคุณพ่อก็บอกว่าห้องคุณพ่อคุณพ่อก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังว่าแบบโดนผีโดนผีอำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งคืน
แล้วบังเอิญว่าลุงหนูเขาก็บอกว่าตัวเขาอะค่ะผ้าห่มโดนดึงทั้งคืนเลยเหมือนกัน
รู้สึกเหมือนมีคนดึงดึงผ้าห่มเนี่ยไม่ได้นอนต้องดึงกลับคืนมาทั้งคืน
เราก็เลยแบบตายแล้วที่นี่แบบอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยก็เลยไปบอกบอกคุณป้าที่เป็นคนจองห้องพักให้
ใช่แล้วก็บังเอิญว่ามีลูกชายของคุณป้าเขาก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวไปนอนทำไมที่อพาร์ทเมนต์นั้น
เพราะเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นเขาเพิ่งไปฆ่ากันตายเอง

คือเขาลวงผู้หญิงอะค่ะเข้าไปที่ห้องแล้วก็ฆ่ากระต่ายห้องพักห้องนั้นที่ห้องที่คุณพ่อหนูนอนอยู่
คือหวยไปออกที่ห้องของคุณพ่อจริงเหรอ?

คุณพ่อก็เลยแบบโอ้โหตายเราก็อยู่อยู่ไม่ได้เราก็เช็คเอาท์ออกเลยค่ะ
อย่าบอกนะว่าไอ้สุขภัณฑ์ที่มีการถูกเปลี่ยนใหม่ในห้องน้ำอะอาจจะ เปลี่ยนเพราะเหตุนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่
ใช่ค่ะอาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้มันโดนเปลี่ยนไป
เออนะครับคือแน่นอนว่าไอ้ไอ้ไอ้คำว่าสุขภัณฑ์ถ้ามันจะเปลี่ยนใหม่มันไม่ควรที่จะเปลี่ยนพร้อมกันทั้งหมดทุกชิ้น ใช่
เปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อนถูกไหม ใช่แล้วมันก็มีรอยคราบเลือดคราบอะไรแบบเนี้ยที่โดนทาสีทับไปอีกอะมันยิ่งทำให้แบบซับ
พอร์ตว่าแบบ เอ้ยมันใช่หรือเปล่า เออ นะฮะคือไม่ต้องไปหาคำตอบแล้วว่าผมจะถามอยู่เหมือนกันว่าโทษนะฮะ
อพาร์ทเมนต์อะไรวะเนี่ยทำไมโอ้โห

มันเฮียนขนาดนี้อ๋อมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อน

สบการณ์ครั้งหนึ่งตอนที่จะไปทำบุญที่จังหวัดตรัง ที่จังหวัดตรัง
คุณป้าไม่ผิดนะคุณป้าก็ไม่รู้คุณป้า เขาก็ไม่ทราบ
บังเอิญว่ามันเหลือแค่ที่นั่นด้วยไง แล้วก็ อ๋อที่มันเหลือ
อาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า ใช่ที่มันยังว่างอยู่ อืม ครับ
นั่นคือเรื่อง แรก เห็นบอกว่า มีหลายๆเหตุการณ์วันนี้ที่จะมาแชร์พวกเราได้ฟังกันแบบเต็มอิ่มเลยเหตุการณ์ แรกใช่ ค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะคือคุณพ่อหนูเนี่ยจริงแล้วที่เจอผีอะ
ไม่ได้เจอเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะไม่ใช่ครั้งแรก ครับ
ครั้งแรกที่คุณพ่อหนูเจอเนี่ยเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว อืมอืม
สามสิบปีที่แล้วค่ะคุณพ่อหนูอะ อย่างที่บอกค่ะหนูเป็นคนหาดใหญ่ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค ครับ
ก็คุณปู่หนูเนี่ยเขาก็มาซื้อลงซื้อที่ดินไว้ตรงศาลายา
ตรงทางที่จะไปบางเลนนะคะใช่มาซื้อที่ดินสำหรับทำโรงงานตะขอมุงหลังคากระเบื้อง อืม
แล้วคุณพ่อหนูเนี่ยก็ขึ้นมากับคุณปู่ด้วยขึ้นมาที่อำเภอศาลายาค่ะ
สมัยนั้นอะอำเภอศาลายาก็คือยังเป็นแบบป่าทั้งหมดยังไม่ค่อยมีหมู่บ้าน
ยังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้อืมทั้งอำเภอศาลายาเนี่ยมีรถกระบะแค่สองคันเท่านั้น
ก็คือของที่บ้านหนูแล้วก็ของเจ้าของโรงศรีอืมใช่แล้วก็ทีเนี้ยช่วงกลางวัน
คุณพ่อหนูก็ขับรถออกไปทำงานที่ในตัวเมืองในพุทธมณฑลนะคะ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่ม คุณพ่อกับคุณปู่ก็ขับรถกลับอืม
รถของคุณพ่อเนี่ยก็เป็นรถกระบะตอนเดียวไม่มีแคปนะคะสมัยก่อน
คุณปู่เนี้ยเป็นคนขับแล้วคุณพ่อหนูเนี้ยก็นั่งอยู่ข้างข้าง อืม
ระหว่างทางจากอำเภอพุทธมณฑลไปถึงโรงงานเนี่ยประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ก็คุณปู่ก็ขับไปประมาณสิบกว่ากิโลแล้วทีเนี้ยมันมีโค้งโค้งหนึ่งอะค่ะ
ก็เจอมีผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคนเป็นวัยรุ่นค่ะ
ก็โบกรถ เขาก็โบกคุณปู่ก็จอดคุณปู่ก็บอกว่าอะถามเขาสิ
เขาโบกรถทำไมอุ้ยอ่าคุณพ่อก็เปิดกระจกรถคุณพ่อก็ถามว่าอ้าว
มีอะไรจะไปไหนครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อพี่ผมอะ
ขอติดรถกับเพื่อนไปลงข้างหน้านี้หน่อยได้ไหม คุณพ่อก็บอกโอเค อืม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นหลังรถเลย เขาก็ขึ้นหลังรถ ครับ
ทีนี้ค่ะระหว่างทางจากที่ตรงนั้นกว่าจะถึงโรงงานก็อีกประมาณสิบกว่ากิโล
คุณพ่อคุณปู่ก็ขับไปคุณปู่หนูเนี่ยเป็นคนขับรถเร็วมาก
ถนนสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ลาดยางอะนะคะก็ยังเป็นถนนลูกลูกรังอย่างเงี้ย
ก็ขับไป เหยียบไปปุ๊บ คุณพ่อคุณปู่ก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ย
มึงหันไปถามสิมันจะลงเมื่อไหร่อืมอ่ามันจะลงเมื่อไหร่เนี้ย
กูจะถึงโรงงานแล้ว อ่าคุณพ่อหนูอะเขาก็หันผึบ ครับ
หันไป พี่แจ๊คไม่มีใครเลย เฮ้ย ที่นั่งมาทั้งทั้งเหรอ?
ใช่ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนไม่มีใครเลยที่ท้ายกระบะหลังรถ
อันนี้ถามแบบขำคุณปู่ขับรถเร็วเป็นไปได้ว่า ว่าเขาจะกระโดด
เออ ใช่อันนี้คุณพ่อก็คิดว่าเอ้ยหรือว่ามันจะกระโดดลงไปแล้ววะ
แต่ถ้ามันกระโดดอะขับรถเร็วขนาดนั้นเราก็ต้องรู้ถูกไหมคะ
ว่าแบบเฮ้ยหรือว่ามันแบบ แล้วคุณพ่อก็หันไปบอกคุณปู่ว่า
ไม่ต้องถามแล้ว มันมันไม่มีมันไม่อยู่แล้ว ครับ ไม่อยู่แล้วเออ
คุณปู่หนูเขาก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วไงพี่เขาก็นิ่ง ไม่มีระหว่างทางตอนนั้นเงียบหมด
ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยทั้งคุณปู่แล้วก็คุณพ่อ ครับ
คุณปู่ก็เลี้ยวรถกลับเข้าไปที่โรงงานอืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้กันอีกเลยนะคะ อืม
แต่บังเอิญว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นไงพี่ อืม
คือเมื่อปีที่แล้วเองอะหนูเนี่ยได้ไปสอนรำ
คือคุณปู่หนูเนี่ยเขาเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุที่อำเภอศาลายานะคะ ครับ
แล้วทีนี้คุณปู่หนูเขาก็บอกว่าเอ่อให้หนูเนี่ย
ไปช่วยสอนการแสดงให้กับชมรมผู้สูงอายุหน่อย อืม
เพราะว่าหนูเนี่ยจบนาตยสินไทยที่จุฬาครับ
หนูก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวหนูไปสอนให้เพราะว่าเขาก็จะมีงานแสดงทุกปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วทีเนี้ยบังเอิญว่าคุณพ่อเนี่ยก็ได้ไปคุยกับคุณป้าคนนึงที่มาเรียนกับหนู
คุณพ่อเขาก็เล่าเล่าเรื่องนี้ค่ะให้คุณป้าฟังว่าแบบ
เนี่ยผมมาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย อื
ผมยังเจอคนโบกรถอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณป้าเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าโอ้
เนี่ย ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมเป็นวัยรุ่น เฮ้ย
คุณพ่อเขาก็ตกใจแล้วว่าแบบอ้าว คุณพ่อบอกว่าใช่ เขาบอกว่า
ที่ตรงโค้งตรงนั้นใช่ไหมทุกวันนี้ยังโดนโบกรถกันอยู่เลย
คือแบบสามสิบปีผ่านไปแล้วอะทุกวันนี้ยังมีคนเจออยู่เลยค่ะ
ที่สารยาฮะแล้วเขาก็บอกว่าที่ตรงนั้นนะคะ
มันเหมือนแบบคือคนทั้งสารยะค่ะเขารู้กันว่าตรงนั้นอะ
เป็นโค้งแบบเหมือนอาถรรพ์นะคะ เมื่ออาทิตย์เมื่ออาทิตย์ก่อน ครับ
คุณป้าเขาก็บอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนอะแท็กซี่อะเพิ่งถูก
ลวงผู้หญิงมาฆ่าที่โค้งตรงนั้นด้วย แล้วต้องเป็นโค้งตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คนอะคนทั้งสายยาเขาเจอบ่อยมาก
ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนเจอบกรถบ่อยมาก
ก็เลยคุณพ่อก็เลยแบบรู้เลยว่านั้นอาจจะ
เขาคงไม่ได้กระโดดลงแหละวันนั้นถ้าเขาเจอกันเยอะขนาดนี้อะไรอย่าง
ชัดแล้วล่ะผมว่าชัดแล้วล่ะ คงคง

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผ่านเวลามาจนถึงทุกวันนี้
โค้งตรงนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วยังมีคนเจออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ คือ มันบังเอิญมากเออนะฮะ แต่เมื่อกี้ผม
ผมสะดุดอยู่คำนึง ตัวตอนที่
ตัวของมิ้วบอกว่าไปสอนรำแสดงว่ามิ้วเนี่ยต้อง
เรียนจบมาทางด้านนี้โดยตรงและแน่นอนผมเคยฟังคนที่เรียนทางด้านนาฏศิลป์
รำอะไรพวกนี้เขามักจะมีเรื่องเล่า
ตีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องเล่าทุกคน
มีไหมเคยเจอไหม เฮ้ยเออเออ ค่ะ แต่ไม่ใช่จากตัวหนู โดยตรง ครับ ครับ
คือหนูเนี่ยจบคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกนาตยสินไทยจุฬา ครับ
ทีนี้มันมีคาบเรียนหนึ่งที่เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับจารีตทางด้านนาฏยศิลป์ไทย
คือจารีดในการแสดงนี่แหละค่ะ
แล้วว่าการแสดงการแสดงหนึ่งเนี้ยมีข้อห้ามอะไรบ้าง อืม อืม
แล้วก็มีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า ห้ามไม่ให้นักแสดงตัวหลัก ตายกลางโรงละคร
หมายถึงว่าในเรื่อง คือค่ะคือหมายถึงว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเราเล่นโขนเรื่องรามเกียรติ์ถูกไหมคะ
ครับทีเนี้ยเอ่อพระลักษณ์โดนสอนพรมมาศครับ
เราจะไม่จบการแสดงที่พระลักษณ์โดนสอนเราจะต้องเล่นต่อเนื่องไปจนถึงพี่เพกมาบอกวิธีแก้สอนอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า
ห้ามจบตอนตอนตอนโดนสอนแล้วตาย ถูกต้องห้ามจบตอนโดนสอนแล้วตายเพราะว่าเขาบอกว่า
หากจบแบบนั้นนักแสดงตัวหลักจะมีอันเป็นไป อันนี้ อันนี้เป็นความเชื่อ
หนูก็ถามคุณครูแบบนี้เหมือนกันค่ะหนูก็บอกว่า เขาเชื่อกันเหรอคะ
คุณครูมันเป็นความเชื่อเหรอคะคุณครูก็ตอบมาว่าเพราะมันมีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
เฮ้ย เขาก็เลยบอกว่ากำหนดจารีตข้อนี้เป็นข้อห้ามในการแสดง ครับ
แล้วคุณครูก็เล่าขึ้นมาว่าเมื่อปีสมัยสองสี่กว่ากว่าค่ะพี่แจ๊ค
สมัยนั้นเนี่ยเวลาเราที่เราจะไปแสดงตามที่ต่างเนี่ย
เราจะไม่ได้แสดงตามโรงละครเหมือนสมัยนี้ถูกไหมคะ ครับ
มันก็จะเป็นตามวัดบ้างตามที่โล่งโล่งบ้างทีเนี้ยมีงานอยู่งานหนึ่ง
เขาก็เล่นโขนเรื่องรามเกียรตอนศึกครั้งสุดท้ายของกุลลงกา
ก็คือทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยจะจะตายถูกไหมคะอืม
ทศกัณฐ์เนี่ยก็คือเขาถอดกล่องดวงใจแล้วหานุมานไปเอากล่องดวงใจมา
คือศึกครั้งนี้ยังไงทศกัณฐ์ก็ตายเพราะว่า
นุมานเขาไปเอากล่องดวงใจมาเรียบร้อยครับทีนี้เขาก็เล่นเรื่องเนี้ยค่ะตอนนี้
โดยจบที่ว่าทศกัณฐ์พ่ายก็คือทศกัณฐ์โดนสอนของพระรามครับ
ใช่แล้วการแสดงการแสดงเนี้ยเขาก็เล่นกันทั้งหมดสามวันสามคืน อืม
แล้วก็ระหว่างการแสดงค่ะก็เป็นงานใหญ่นะคะพี่แจ๊คก็มีคนเนี่ยมาดูมากมายเลยค่ะ
คนก็แบบคนเมื่อก่อนเขาก็ชอบดูโขนชอบดูลิเกชอบดูอะไรกันอย่างนี้นะคะ
พอมีโขนมาปุ๊บเขาก็ไปดูกัน ทีนี้ ระหว่างการแสดงนี้ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
ทุกคนก็เล่นกันไปอย่างดีจนวันสุดท้ายอะค่ะพี่แจ๊ค
พอการแสดงจบ ทุกทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีกล่าวขึ้นมากล่าว finale แบบ
เหมือนตัวแสดงตัวเอกเขาก็จะมาพูดว่าเอ่อขอบคุณนะครับทุกคนที่มาดูอ่า
สามวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ยกพ่อยกเขาก็จะเอาพวงมาลัยอย่างเงี้ย
มาให้นักแสดง ทีเนี้ยค่ะพอนักแสดงคนสุดท้ายที่เขาขึ้นพูดก็จะเป็นคนที่เล่นเป็นทศกัณฐ์ก็คือตัวเอก ครับ อืม
คุณครูที่เล่นเป็นทศกัณฐ์เนี้ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าเอ่องานเนี้ยจะเป็นงานสุดท้ายของเขาแล้วนะ อื อืม
เพราะว่าด้วยตัวเขาเนี้ยก็มีอายุแล้วอืม
เขาก็อยากจะฝากฝังให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้ได้เล่นต่อไป ก็อยากให้ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรม พอ ครับ
เขาพูดจบประโยคเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค อยู่อยู่ก็มีเสียงโทรศัพท์เนี้ยดังขึ้นมา อืม
โต้โผลงละครนะคะโต้โผของคณะละครเนี่ยเขา
เขาก็วิ่งไปรับโทรศัพท์
มีคนมาบอกว่าเนี่ยมีคนโทรเข้ามาเขาก็วิ่งไปรับโทรศัพท์คือสมัยนั้นมันก็
มันก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมัยนี้อะนะคะเขาก็พอวิ่งเขาไปรับโทรศัพท์ปุ๊บ
ทางปลายสายเนี่ยเขาก็บอกมาว่าสวัสดีครับรู้จัก
ไม่ทราบว่ามีคนชื่อนี้อยู่ในคณะละครคุณหรือเปล่า อืม
โต้โผเขาก็ตอบกลับไปว่าอ๋อมีครับเนี่ยเขากำลังแสดงเลย
เขาพูดอยู่บนเวทีคือคนนี้เป็นคุณครูที่เล่นเป็นทศกัณฐ์นะคะ
ครับ แล้วทางปลายสายเนี้ยเขาก็เงียบไปอืม
ทางคุณโต้โปะเขาก็พูดตอบกลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่า อืม
เขาก็บอกว่าเอ่อคุณทำใจดีดีนะครับ คือคนคนนี้ อืม เฮ้ย
เขาเสียชีวิตแล้ว ตอนเนี้ยศพเขาอยู่ที่โรงพยาบาล เฮ้ย เฮ้ย
คือเขาพยายามติดต่อมาสามวันแล้วแต่ติดต่อไม่ได้
คือกว่าเขาจะหาเบอร์กว่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคือโต้โผเขาก็ตกใจใช่ไหมคะ
เขาก็เขาก็หันกลับไปทางเวทีอะค่ะก็ปรากฏว่าไม่มีไม่มีไม่มีใคร
ครูครูคนนั้นอะ ใช่มันก็เลยเป็นเหตุว่าอ้าวแล้ว ยังพูดอยู่เลยนะ
แล้วใครที่เขากำลัง แสดงอยู่ แล้วเมื่อกี้ที่พูดอยู่คือใคร เออ เออ ครับ
ก็ตอนแรกแรกทุกทุกคนเขาก็เห็นแต่เขาหันกลับไปคือเขาไม่เห็นแล้ว อืม
แล้วเขาก็วิ่งกลับมาที่โรงละคร แล้วก็ทุกคนค่ะเขาก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
ครับ พอเขาเดินทางไปที่ทางโรงพยาบาลอะทางกู้ภัยอะค่ะเขาก็บอกว่า เนี่ย
เขาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ อืม แล้วทีเนี้ย ในรถในรถอะค่ะ
พอเขาเจอศพอะค่ะไม่มีอะไรเลยมีแค่ชุดทศกัณฐ์ตั้งอยู่ชุดสำหรับแสดง
ขนลุกว่ะอืม เฮ้ยเฮ้ย หนูก็เลยแบบ อ๋อคือคุณครูก็เลยบอกว่า
เนี่ยมันเป็นสาเหตุ มันก็เกิดคือหลังจากเหตุการณ์เนี้ยค่ะ ครับ
มันก็เกิดเหตุการณ์ประมาณนี้บ่อย ทำให้เขาอะตั้งเป็นจารีตขึ้นมาว่า อืมอืม
ห้ามนักแสดงตัวหลักเนี่ยเสียชีวิตคาโรงละคร ห้ามตายในเรื่อง ห้ามตายในเรื่อง ใช่
จบตรงนั้น คือถ้า จะตาย เออตายได้แต่ต้องเล่นมีเนื้อเรื่องต่อไปนะ ถูกต้องก็จะเล่นต่อ
ถูกต้องใช่ค่ะเหมือนถ้าจะเล่นตอนที่เขาแสดงไปค่ะก็ต้องเล่นต่อไปจนถึงพระรามครองเมือง
ครับ เออ ก็คือจบแบบ happy ending จะไม่จบเป็นโศกนาฏกรรม แบบนี้ไม่ ได้ อื ม
เฮ้ยเออแต่อย่าลืมว่าสามวันนะ เหมือนจิตสุดท้ายของท่านอะ ใช่ค่ะ
ท่านต้องมาทำการแสดงอยู่อย่างเงี้ย ใช่เหมือนแบบเขาอยากจะทำหน้าที่ให้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ผมว่าคนที่ช็อกที่สุดก็คือคนที่อยู่ในการแสดงวันนั้นน่ะ ใช่ค่ะ
ปลายสายโทรมาบอกมีคน ชื่อนี้ ไหมเฮ้ยขนลุกจริงอ๋อ มีเนี่ยเขาแสดงอยู่เขาพูดอยู่บนเวทีเนี่ย เอ่อโทษนะฮะคนที่ผมโทรมาหาเนี่ยเขาตายอยู่ที่โรงพยาบาลนะหนูขนลุก ใช่
ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ นาตสิน นะครับพูดถึงเรื่องของนาตสิน
อนุญาตโยงสักนิดนึงเพราะว่าตัวของมิ้วเองได้มีโอกาสมาแสดงนำในละครที่กำลังจะออนแอร์ทางช่อง
ไทยรัฐทีวีของเรา ก็คือละครเรื่องผีกะ แน่นอนฮะละครเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อ ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับหน้าตสิน ถามส่วนตัวก่อนฮะเคยได้ยินได้ฟัง ใช่ค่ะ
เคยรู้เรื่องผีกะอะไรเรื่องพวกนี้มาก่อนไหม คือส่วนตัวหนูนะคะพี่แจ๊ค อืม
ตอนแรกเนี่ยไม่เคยได้ยิน ตอนแรกนี่ไม่เคยได้ยินเลยแต่ พอพอรู้ว่าจะต้องมาเล่นอืม ครับ
แล้วก็หนูก็เริ่มไปทำรีเสิร์ตแล้วเริ่มไปแบบถามคุณครูบ้างว่าผีกะนี่เป็นยังไงคะ
เป็นอะไรอย่างนี้คุณครูเคยรู้จักหรือเปล่าเคยเจอหรือเปล่าหนูก็ไปดูข้อมูลมา
ปรากฏว่าผีกะเนี่ยเขามีจริงจริง คนที่นิยมนับถือผีกะเนี่ย อืม
ส่วนมากจะอยู่ทางภาคเหนือ ใช่เป็นผีทางภาคเหนือแล้วก็ พวกนักแสดงลิเกอย่างเงี้ย ครับ
จะชอบจะชอบเลี้ยงผีกะไว้ เพราะเขาบอกว่า อืม
คนที่เลี้ยง ผีกะเนี่ยค่ะ เหมือนอาจจะเคยได้ยินกันว่าเขาเลี้ยงแล้วก็ผีกะจะเลียหน้าเคยอะอย่าปล่อยให้สิ่งนี้อยู่ในสาย
อืม อ่าแล้วก็พอไปแสดงปุ๊บคนนี้ก็จะดูสวยดูหล่อจะมีแม่ยกมาชอบ อืม
ใช่หนูก็เลยอ๋อเป็นประมาณนี้ ใช่ก็เลยไปทำรีเสิร์ชมาก็เลยเข้า อืม ครับ
เข้าใจมากขึ้น เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมตตามหานิยมอีกแขนงหนึ่ง
ใช่ ค่ะ แต่ มาในแขนงของ ผีอะ เออนะครับทั้งหมดเลยเนี่ย ผีใช่ค่ะ
คุณผู้ชมต้องไปดูในละครเรื่องนี้ กับละครเรื่องผีกะ น้องมิ้วครับ
เดี๋ยวก่อนจากกันไปอีกสักนิดนึงแน่นอนว่าละครที่เราถ่ายมันเป็นละครเกี่ยวกับผี
ค่ะ ไม่พ้นที่จะถามไม่ได้เลยฮะ ในกองละครอะมีอะไรแปลกๆมีเกิดขึ้นอะไรบ้างไหม
คือตัวหนูนะคะพี่แจ๊คหนูไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า
แสดงว่าก้ำกึ่งแสดงว่ามีเหตุ มันมีเหตุมันถูกต้องค่ะมันมีเหตุเกิดขึ้นคือ
ต้องบอกก่อนว่าคือปกติเนี่ยหนูก็จะยกมือไหว้ทุกครั้งอะค่ะเพราะหนูเป็นเป็นคนเล่น
แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะหนูไม่ได้หนูลืมเอาอย่างนี้ดีกว่าหนูหนูไม่ได้ยกมือไหว้ ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณสี่ห้าทุ่มแล้ว
สี่ห้าทุ่มคุณพ่อหนูก็เป็นคนขับรถพาไปวันนั้นขากลับเนี่ยมีนักแสดงที่ติดรถกลับกับหนูเนี่ยก็มีหนู
มีหนูกับคุณพ่ออยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีพี่นักแสดงผู้หญิงคนนึงชื่อพี่โบนัส
แล้วก็น้องเจมส์แล้วก็พี่ผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่เพียวที่เป็นนักแสดงเล่นด้วยกัน
เขาก็ขออนุญาตติดรถกลับมาด้วยครับผมก็โอเคได้คุณพ่อเขาก็ขับรถกลับ
ทีนี้ค่ะโลเคชั่นเราเนี่ยก็คือเป็นป่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
ธรรมดาของหนังผี ทางขากลับอะค่ะทางกลับกรุงเทพ ระหว่างทางเนี่ย
เราก็ต้องขับรถผ่านวัดวัดหนึ่ง หนูเนี่ยก็ได้กลิ่นไหม้ อืม
กลิ่นเหม็นไหม้ หนูก็พูดออกมาว่าเฮ้ยป๊าป๊าเหมือนลูกได้กลิ่นไหม้ อืม
แล้วที่รถพี่ข้างหลังเขาบอกว่าเอ้ยพี่ก็ได้กลิ่น อืม
คุณพ่อก็บอกว่าเอ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นอะไรอืม
คุณพ่อแต่คุณพ่อก็ขับไปเรื่อยเรื่อยจนอยู่อยู่คุณพ่อก็เหมือนรู้สึกว่า ยางมันจะรั่วค่ะ อืม
ยางรถมันจะรั่วคุณพ่อก็จอดเป็นที่เป็นกลางถนนมืดมืดที่หนึ่ง ครับ
คุณพ่อก็จอดแล้วคุณพ่อก็เดินลงมาจากรถมาดู
ปรากฏว่ายางตรงนั้นอะมันยางมันรั่วจริงจริงอืม
แล้วก็ตายแล้ว ทีเนี้ยยางสแปรก็ไม่มี แล้วเราจะทำยังไงตอนนั้น ครับ
คือมันก็เป็นถนนเส้นเล็กด้วยค่ะมันไม่ใช่ถนนเส้นใหญ่ในทางกลับกรุงเทพ
ถนนรองด้วยนะฮะ โอ้ ถนนรองใช่ค่ะหนูก็แบบเอาแล้วตายแล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย อืม
ก็แถวนั้นก็ไม่ค่อยมีคนขับรถผ่านอืม
สักพักนึงก็มีผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มา ครับ
เขาก็ถามว่าอ้าวรถเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเขาก็ช่วยคุณพ่อหนูก็ถอดถอดยางล้อรถออกมา
เขาก็จะพาไปเปลี่ยนอืมระหว่างที่คุณพ่อหนูก็นั่งมอเตอร์ไซค์
กับพี่คนนั้นน่ะนะคะ แล้วก็พวกหนูเนี่ยก็ยืนกันอยู่ที่
ยืนรอกันอยู่ตรงนั้นบังเอิญว่ามีพี่คนนึงเขาก็มีสตินะคะ
แจ๊คเขาก็เขาก็โทรเรียกรถกู้ภัยครับ

กู้ภัยเขาก็ขับรถมาเขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมถึงเราอะ
มาจอดรถตรงนี้เพราะว่าที่ตรงเนี้ยคนขับรถชนตลอดเลยอืม
เมื่อวานคนก็เพิ่งขับรถชนหนูก็บอกว่าตรงนี้เหรอคะ
เนี่ยที่รถตรงที่น้องจอดเลยอุ้ยโค้งตรงเนี้ยเลยเนี่ย
เพราะว่าตรงเนี้ยรถมันเลี้ยวไม่พ้นไงคะครับใช่พอทางกลับรถค่ะ
ยังไงก็ชนเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอันตรายมากพี่ก็ต้องมาจอดเปิดไฟให้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็หนูก็ไม่หนูก็คิดว่าเอ้ยทำไมมันแบบว่า
เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บังเอิญว่าพี่มันประจวบเหมาะเจาะกับพี่ผู้ชาย
ที่เขาติดรถไปกับหนูเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่ารถพี่ก็เสียเหมือนกัน
ปกติพี่เขาก็ขับรถมาแต่วันนั้นรถพี่เขาขับไม่ได้
ไม่รู้มันเป็นอะไรครับเพื่อนเขาก็เลยต้องมาส่งที่กองถ่าย
เขาก็เลยติดรถกลับหนูอ่าใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเกิด
เหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ค่ะว่าทำทำให้แบบล่าช้าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะทางกองเขาก็ตั้งตั้งไหว้ปกติ
แล้วหลังจากนั้นก็ราบลื่น อืมมิ้วกำลังจะบอกว่าเหตุการณ์ที่มิ้วเล่ามาเมื่อสักครู่นี้
เหมือนมีอะไรนำพาให้รถจะต้องไปหยุดเสียตรงนั้นพอดี ใช่หนูก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมคุณพ่อถึงไป
ดนใจอะไรให้ไปจอดรถอยู่ตรงนั้น สมมุติว่าถ้าตอนนั้นไม่มีพี่มูลนิธิมา
แล้วเราจอดอยู่ในที่มืดแบบนั้นเกิดมันมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาเนี่ย
อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ เออนะฮะที่สำคัญคือการขับรถไปไหนมาไหนเนี่ย ถูกต้องค่ะ
ถ้าเป็นถนนเส้นหลักได้จะดีพยายามอย่าไปถนนเส้นรอง เออนะฮะ ใช่
เห็นบอกว่าทีมตัดต่อ เหมือนกัน ทีมตัดต่อใช่ค่ะอันนี้เขามาเจอตอนตอนท้ายแล้วนะคะ
ตอนที่เราถ่ายเสร็จกันแล้วเขาก็ตัดต่ออันนี้พี่พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาอะ
เขาก็ตัดต่อไปเรื่อยจนมันมีอยู่ซีนนึงอะค่ะพี่แจ๊คเขาว่าเห็น
เห็นคนคนหนึ่งอะอยู่ในอยู่ใน อยู่ในเฟรมใช่ค่ะ อยู่ในเฟรม
แล้วคนนั้นอะไม่ใช่ทีมงานของเราแล้วก็ไม่ใช่เอาซอสที่จ้างมาอ่า
หนูก็แบบอุ้ยพี่เห็นจริงเหรอหนูหนูเพราะหนูอะเป็นคนเล่นไงคะ
ซีนนั้นอะเป็นหนูเล่นด้วย ซึ่งในเฟรมนั้นเนี่ยมันจะต้องมีแค่เรา
ถูกต้องค่ะมันมันไม่มีใคร คนเดียว ใช่ค่ะอุ้ย
แต่ตอนนั้นที่ไปถ่ายอะก็ก็ไม่มีใครนะคะ ครับ มันก็มองได้สองแบบว่าอาจจะเป็นทีมงานที่หลุดเข้ามาหรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่าง
ที่อยู่อยู่เนี่ยกล้องไปถ่ายติดก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าซีนนี้ว่าเราจะได้เห็นในตอนที่ออกอากาศจริงหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ผลงานที่เราได้ทุ่มเทในการแสดงทั้งหมดอะไรยังไงเชิญเลยฮะ
ค่ะก็อยากฝากละครเรื่องผีกะด้วยนะคะ สิบสอง มิถุนายนนี้ สี่ทุ่มตรง
ก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจกันมากๆนะคะ
อยากจะทำให้ละครเรื่องนี้เป็นหนังผีแนวใหม่ที่ถูกใจคนดูที่สุดนะคะ
แล้วก็รับรองเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ คนเหนือเรา
เรียกว่าผีกะ เป็นผีที่มีมานานแล้ว นับตั้งแต่
รุ่นปู่รุ่นย่า ผู้ที่เป็นผีกะจะสืบทอดความเป็นผีกะให้กับลูกหลาน อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเห็นผีกะบ้างเลยเหรอ ไม่เคยอะ ไสยศาสตร์ ริษยา อาฆา

บนี้ เดี๋ยวพวกมึงจะต้องรู้สึก คุณครับ ผีกะทุกเสาร์อาทิตย์สี่ทุ่มตรงทางไทยรัฐ
ทีวีช่องสามสิบสองอย่าพลาด
โอ้โหอยากจะบอกนะครับว่าคืนนี้

ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ในสถานีผีดุของเรา
ยังไงก็แล้วแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคืนวัน

ขอให้เรตติ้งดีปังนะคะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับคืนนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย
แต่ก่อนที่จะจากกันไปฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์
มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ

ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ